ชุมนุมที่แยกราชประสงค์ สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา
ขณะนี้ประชาชนที่มาร่วมชุมนุมก็เข้าพื้นที่ไปแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้เพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับ
นัดชุมนุมที่แยกราชประสงค์ตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
ข้อเรียกร้องเนี่ยก็คือเรียกร้องให้มีการยกเลิกกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่ง
แล้วก็ปล่อยแกนนำและแนวร่วมที่ถูกคุมตัวในเรือนจำ
บอกว่าจะมีการตั้งเวทีปราศัยที่แยกราชประสงค์ด้วย

มีสามแกนนำตามที่เขาได้ลงเอาไว้ในเพจเนี่ยนะครับที่จะมาปราศัยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ตั้งแต่ช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นมาเนี่ยนะฮะ
ผู้ชุมนุมก็เริ่มเข้าสู่พื้นที่ส่วนภาพในจอเล็กเนี่ยคือภาพล่าสุด
ณขณะนี้นะฮะที่แยกราชประสงค์นะครับนี่คือช่วงสักประมาณสิบเจ็ดนาฬิกากว่า
เกือบสิบแปดนาฬิกาจะเห็นว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยได้เข้ามาบริเวณแยกราชประสงค์แล้ว
ตรงกลางสี่แยกเลยแล้วก็มีการตั้งเวทีปราศัยตรงนี้นะครับ
เพราะเขาบอกว่าวันนี้จะมีสามแกนนำนะครับที่จะขึ้นเวทีปราศัยในการแสดงออก
เกี่ยวกับข้อเรียกร้องต่างนะครับ
ขณะเดียวกันทางภูมิกับการสอนอลุมพินีพันตำรวจเอกจักริดโฉสูงเนินนะครับ
วันนี้ได้เข้ามาในพื้นที่แล้วก็มาแจ้งให้กับผู้ชุมนุมทราบ
เป็นการแจ้งประกาศบอกว่าห้ามชุมนุม
เนื่องจากมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
และเป็นย่านชุมนุมที่เป็นย่านใจกลางเมือง
เพราะฉะนั้นจึงขอให้ยุติการชุมนุม
เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบกับประชาชนที่จะสัญจรไปมา
แต่ว่าผู้ชุมนุมนี่ก็ไม่ได้ยื่นในการขอจัดการชุมนุมด้วยนะครับ
ตำรวจบอกนะครับก็เลยมาแจ้งว่าขอให้ยุติการชุมนุมนะครับ

แล้วก็มีการตะโกนให้ตำรวจเนี่ยออกจากพื้นที่ไปนะครับ
จากนั้นก็มาปิดการจราจรนะฮะ
ตั้งแต่แยกราชประสงค์ถนนรัชดำริไปถึงแยกประตูน้ำนะครับ
ผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามประกาศนี้ต้องรับโทษตาม
มาตรา สิบแปด แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพศสองพันห้าร้อย

เกินสองปีหรือปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
นะครับเพราะว่า ในเนี้ย

สัญจรไปมา ก็ ผม
คำนึงถึงพี่น้องประชาชนใช้เส้นทางด้วย
ในการที่จะชุมนุมต่อไปนะครับทุกผู้ชมครับส่วนทางตำรวจเนี่ย
วันนี้ก็มีมาตรการในการดูแลความเรียบร้อยในการชุมนุมนะครับ
มีการเตรียมรถฉีดน้ำแรงดันสูงสองคัน
อยู่ในรั้วของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
วันนี้ไม่ได้มีการนำพวกรั้วรวดหนามหรือว่าตู้คอนเทนเนอร์มาตั้งนะฮะ
นี่นะฮะพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
วันนี้ก็ลงพื้นที่ไปตรวจความเรียบร้อยที่แยกราชประสงค์นะครับ
โดยระบุว่าการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนี่ย
ถ้ามีความรุนแรงหรือมีความวุ่นวายเกิดขึ้นตำรวจก็ต้องปฏิบัติหน้าที่

ที่เหลือก็ต้องรอดูว่าการชุมนุมวันนี้จะมีปราศัยแบบไหนอย่างไร

ภาพล่าสุดก็คือภาพที่ท่านเห็นในจอเล็กเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวดูภาพจอใหญ่หน่อยนะครับว่าบรรยากาศในขณะนี้เป็นอย่างไรนะครับ
ที่แยกราชประสงค์นะครับ สิบเก้านาฬิกาแปดนาทีณขณะนี้นะฮะ
ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมมาอยู่ตรงกลางสี่แยกตรงถนน

ก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรี พูดถึงการชุมนุมในเย็นวันนี้นะครับ
บอกว่าไม่ได้มีการ สั่งการหรือว่าให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปดูแลส่วนไหนเพิ่มเติมนะครับ
เพราะเรื่องนี้ถือว่าเป็นหน้าที่ของตำรวจในการดำเนินการอยู่แล้ว
ยืนยันว่าไม่ต้องการให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยเกิดขึ้น
และไม่ต้องการให้เกิดการใช้ความรุนแรงเกิดขึ้น

พร้อมกับยืนยันว่า ไม่ได้ไปทำอะไรที่เป็นเผด็จการนะฮะท่านนายกยืนยันนะฮะ
ไม่อยากให้มีการมีเด็กดีเด็กเลวเด็กมันต้องให้เด็กเราเป็นคนดี
เพราะทุกคนคือกำลังสำคัญของชาติเขาต้องเรียนรู้วันนี้
การชุมนุมในตอนนี้นะฮะ ค่ะเราก็จะมีภาพบรรยากาศสดการชุมนุมที่แยกราชประสงค์ขึ้นมาที่มุมจอเป็นระยะ